ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
นะเพราะว่ากวาดเอาไปร้อยกว่าเส้น ลักษณะเนี่ยเหมือนผู้หญิงนะ
ใช่เดี๋ยวดูค่ะดูภาพตอนที่ก่อเหตุตอนทุ่มสิบสองนาทีนี้หน่อยค่ะ
เนี่ยเขาว่าเป็นโจรกางเกงแดงนะฮะแต่

นะครับและลักษณะการถือปืนเนี่ยเหมือนผู้หญิงถือปืน
แล้วลักษณะที่เขาแต่งตัวนี่คือใส่เสื้อ

มีฮูตคุมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไปก่อเหตุ
ตอนทุ่มกว่าเมื่อวานนี้
ซึ่งใช้อาวุธปืนจี้ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ในโลตัสที่อำเภอโนนไทยนครราชศรีมา ซึ่งคนร้ายเนี่ยสวมกางเกงขายาวสีแดง
เข้าไปจี้พนักงานของร้านแล้วก็กวาดเอาสร้อยที่สร้อยคอทองคำของทางร้านเนี่ยนะคะใส่กระเป๋าผ้าเอาไปหนึ่งร้อยสิบเก้าเส้น แล้วหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะมีโอสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไปตาม
ทางตำบลสำโรงกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้แล้ว
อย่างที่บอกว่าลักษณะการถือปืนเนี่ยคล้ายกับผู้หญิงทีนี้
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะตำรวจสพนไทยก็ไป
ตรวจสอบที่ร้านได้สร้อยไปหนึ่งร้อยสิบเก้าเส้นน้ำหนักเนี่ย
เจ็ดสิบสอง บาท มูลค่ารวมแล้วเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ
พนักงานในร้านเขาว่ายังไงนะตอนนั้นเอาเดี๋ยวฟังพนักงานพูดตอนเกิดเหตุหน่อยค่ะ
เขาเดินมาแล้วเขาก็ชักปืนออกมา ไม่ค่ะ ชักปืนออกมาวางเลย มีการขอดูก่อนไหม มาถึงก็ ชักปืนออกมาวางเลยแล้วก็หยิบถุงออกมาแล้วก็พูดว่า หยิบของมาเร็วๆ อืม แล้วทีนี้ก็ไม่กล้าหยิบกันทีนี้มันบอกเร็วๆถ้าไม่หยิบจะยิง ก็เลยเดินไปหยิบให้เขาเส้น ครับ
ตอนนั้นคนเยอะไหม ไม่มีไม่มีคนเลย ใช่ค่ะ กำลังปิดอยู่แล้ว
ชุดสืบเนี่ยมีการส่งชุดสืบไปห้าชุด
คือชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ชุดสืบสพนไทยชุดสืบสวนภาคสามเนี่ยลงพื้นที่แล้ว

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปแกะรอยตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะลงมือก่อเหตุคนเดียว
แล้วเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่าเอ๊ะลักษณะการถือปืนใช่ไหม

คือตอนแรกเขาบอกว่าเป็นลักษณะท่าทางรูปร่างบอบบางตัวเล็ก
ใส่กางเกงแดงด้วยแล้วก็ลักษณะถือปืนคล้ายการถือของผู้หญิง
ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
แต่ทีนี้ตำรวจเปิดเผยข้อมูลล่าสุดบอกว่าไม่น่าจะใช่ผู้หญิง

บอกว่าเจ้าหน้าที่พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเนี่ยคือใคร
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายสูงวัยรูปร่างสันทัศน์อายุนะ

พนักงานสอบสวนก็เลยต้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็คิดว่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วนี้ด้วยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือจัดชุดไล่ล่าห้าชุด
แล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นผู้ชายแล้ว
ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะฮะไม่ใช่โจรสาวแล้วนะครับ